มาดูอีกข่าวนี้ที่ปฐุมธานี
หญิงสาวก็ถ่ายคลิปนี้ไว้ได้

พระสำเร็จความไคร้หน้าป้ายรถประจำทาง
นี่ฮะ นะครับฝากหน่อยค่ะ เป็นพระจริงเหรอคะ
เพื่อนเรานั่งรอรถประจำทางอยู่นี่ก็เล่ามาโดยละเอียดนะครับ
บอกว่าเพื่อนไปนั่งรอรถอยู่คนเดียว
แล้วมีพระมายืนช่วยตัวเองตรงหน้าตรงตาเลย
แต่พอมีคนมาก็รีบเก็บเก็บอะไรรู้กันดีนะฮะ
ใครเคยเห็นหรือรู้จักช่วยจัดการด้วยทำให้ศาสนาเสื่อมมาก
ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเที่ยงวานนี้นะครับ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่เราเอามาเล่าให้คุณผู้ชมฟัง
เพราะว่าเกิดขึ้นที่บริเวณป้ายรถประจำทาง
หน้าร้านอาหารโชคชัยสเต็กเฮาส์ถนนพะหนโยธินขาเข้า
ตำบลคูคศอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
โดยเกิดเหตุต่อหน้าต่อตาหญิงสาวรายหนึ่งที่ไปนั่งรอรถ
แล้วก็เป็นข้อความแบบที่ผมเล่าตอนต้นนะครับ ค่ะ
จากการสอบถามนายวีเคนโยแก้ว
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยร้านอาหารโชคชัยสเต็กเฮาวส์
เราก็พยายามไปหาคำตอบนะว่ามีเหตุการณ์นี้จริงหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่รอปภก็บอกกับผู้สื่อข่าวว่า
เมื่อ สามถึงสี่ วันที่ผ่านมาตัวเองก็เห็น
เห็นพระรูปร่างอ้วนท้วมมาเดินวนเวียนอยู่ที่ป้ายรถประจำทางแห่งนี้
และบางครั้งพระรูปนี้ก็เดินขึ้นไปบนสะพานลอย

รอปภบอกก็ยังสงสัยอยู่พระมาทำอะไรเนี่ย
มืดค่ำไม่กลับวัด
และฝั่งตรงข้ามป้ายรถประจำทางแห่งนี้
เป็นทางเข้าหมู่บ้านเมืองเอกและมหาวิทยาลัยลังศิต

เขาก็งงสิทำไมพระถึงมายืนอะไรค่ำมืดแบบนี้
เอาฟังเสียงของรอปภคนนี้กันหน่อยครับ
เป็นพระรูปลักษณะยังยังไงอะครับ ก็ไม่รู้

เขามามาทำทำอะไรพอรู้ไหม

ช่วงเวลาประมาณสักกี่โมง ประมาณ

เข้ากะพอดี ประมาณนั้นแหละครับเห็น ตุ้ม

แล้ว อ๋อ ครับ ไม่รู้ไปไหนแล้วตอนนั้นแต่ว่าผมก็ ไม่ได้ดูแล้ว เห็นพระนาน
มานานยัง ของ
มาเดินมาอะไรเงี้ย เหรอ ใช่อยู่ป้ายรถเมล์ ผมยืนนี่ผมก็มองเห็นป้ายรถเมล์ ครับ แต่ไม่รู้ไปไหนแล้วตอนนี้ไม่เห็นหลายวันแล้ว ไม่ไม่เห็นหลายวันแล้ว แล้วพอจำรูปลักษณะ
ของพระได้ไหมอ้วน ไม่ไม่ได้ไม่ได้สังเกตนะเพราะว่าผมยืนอยู่นี่ไม่เห็นไกล ครับ ครับ

ว่าคุณวีเคนพระที่คุณวีเคนเห็นเมื่อสามสี่วันก่อน

ก็เลยเอาคลิปยื่นให้คุณวีเคนดู

คล้ายกับพระที่เห็นผมเห็นเมื่อ สามถึงสี่ วันก่อนที่ผ่านมาเลย

ก็เป็นคลิปที่เผยแพร่ในโลกโซเชียล
แล้วก็วอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ตรวจสอบพฤติกรรมพระรูปนี้หน่อย
มาจากไหนอย่างไรพระจริงพระปลอม
แล้วก็มาแสดงพฤติกรรมแบบนี้ในที่สาธารณะด้วย